ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะคนร้ายมาบุกมาบุกชิงทรัพย์ที่ร้านขายของชำ
แต่ว่าตอนนั้นมีสุนัขที่เป็นฮีโร่มาง่ำมากัดที่น่องเขาให้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถามว่าคนร้ายเนี่ยพอมันได้เงินไปแล้วมันไปเลยไหม
ไปเลยนะคะได้เงินไปห้าพันกว่าบาท
นี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ตอนที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งเพจเนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้คุณผู้ชมเห็นทั้งสองมุมเลยนะ
ผู้ชายเนี่ยน่าจะเป็นคนร้ายนี่แหละนี่นี่ขี่มาเห็นไหม
แบบนี้เลยพอมาถึงที่ร้านร้านนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
เอามีดมาจี้ชิงเงินเจ้าของร้านแบบเนี้ย แล้วจังหวะที่ไปจี้ชิงเงินเนี่ย
หมาเนี่ยมาช่วยกัดที่น่องของคนร้ายเอาไว้นักข่าวลงพื้นที่นี่นี่จังหวะ
โอ้โหหมามันง่ำเข้าไปเลยแบบนี้นะคะแล้วมันมีจังหวะที่กระชากมาด้วยนะ
อันนี้คือตอนที่เจ้าคนร้ายเนี่ยโดนจับแล้วนักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่เลย
ไปที่ร้านนี้ ร้านปิ่นเพชรค่ะ อยู่ที่หมู่ หก ตำบลดอนคาอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะคะ
ซึ่งร้านเนี่ยไปเจอกับคุณป้าปิ่นเพชรแคน้อยเล่าให้ฟังค่ะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาตอนประมาณเกือบเกือบสิบเอ็ดโมงอะค่ะ
คนร้ายเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ชายผู้ชายผอมผิวดำแดงสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้านั่นแหละ
เขาใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงยีนหมวกไอ้ม่วงอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ขี่มอเตอร์ไซค์มานะรุ่นสปาร์คสีดำแดงล้อฟ้าไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดหน้าร้าน
แล้วเขาไม่ได้ดับเครื่องค่ะเข้ามาปั๊บนี่มาขอซื้อถ่านถุงหนึ่ง
ไม่รู้จะเอาไปใช้กับเตามหาเศรษฐีหรือเปล่านะเนี่ย
พอมาขอซื้อถ่านเสร็จปั๊บช่วงจังหวะที่ตัวคุณป้ากำลังก้มไปหยิบถ่านอะ
คนร้ายเอามีดฟุตนึงเอามาจี้มาจี้แล้วบอกอย่าเสียงดังนะ
เงินอยู่ไหนเอามาให้หมดเลยตอนนั้นน่ะป้ากลัวนะตกใจ
ก็พยายามถอดเอี๊ยมที่ใส่เงินไปให้
แต่คนร้ายเขาเอามีดมาตัดสายเอี๊ยมขาดกระชากไปเลยนะ
ถามว่าป้าในนั้นมีตังค์อยู่เท่าไหร่

แล้วจู่เนี่ยเจ้าหมีเจ้าหมีคือหมาค่ะ
หมาที่เลี้ยงเอาไว้หมาพันธ์ไทยตัวผู้เนี่ย
เข้ามางับที่น่องของคนร้ายคนร้ายก็ชะงักไปเหมือนกัน
แล้วก็มีจังหวะกระชากนี่ค่ะนี่คือเจ้าหมาชื่อเจ้าหมีนะคะ
เสร็จแล้วพองับไปที่น่องของคนร้าย
คนร้ายก็คงเจ็บแหละแต่ก็พยายามขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ถามว่าไปทางไหนไปทางดอนใหญ่อำเภอบางแพรค่ะ

นอกจากนี้เนี่ยนะคะทางตัวคุณป้าเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังอีกด้วย
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยรีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยนะ
บอกกับผู้ใหญ่บ้านว่าเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้

ตำรวจก็มาตรวจสอบมาเก็บหลักฐานมาเก็บภาพจากกล้องวงจรปิด
ทีนี้ดูจากกล้องวงจรปิดปรากฏว่า
เมื่อกี้ขี่มาผ่านร้านไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันขี่ไปทำอะไรรู้ไหม
ถอดป้ายทะเบียนแล้วก็ไปใส่หมวกไอ้โม่ง

ใช่ค่ะพอมันผ่านหน้าร้านของคุณป้าแล้วก็แบบเออชะโงกมองไงเห็นว่าเออเจ้าของร้านอายุเยอะเอาอยู่คนเดียวเอาเป็นผู้หญิงอีก
เลยเนี่ยจัดการเลยคุณป้าเองบอกว่าทุกวันนี้นะป้าก็ไม่กล้าเลยไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดร้านเลยเพราะว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้
อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวให้ได้โดยเร็วก็คุณคิดดูสิมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสองละผ่านมาห้าวันแล้วอะยังจับตัวคนร้ายไม่ได้แล้วป้าบอกว่าป้าเปิดร้านมาเกือบสามสิบปี
ยังไม่เคยเจอแบบนี้ป้าขอแค่ครั้งเดียวได้ไหม ป้าเล่าให้ฟังอีกนะบอกว่านี่โชคดีนะ
ที่เจ้าหมีน่ะมาช่วยไล่ต้อนคนร้ายหมายถึงหมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีเจ้าหมีมาช่วยเนี่ยนะอุ้ยมันอาจจะเอาทรัพย์สินของป้าไปมากกว่านี้
หรือมันอาจจะเอามีดฟันป้าก็ได้เพราะว่าปกติตัวคุณป้าเนี่ยเขาใส่สร้อยคอ
สร้อยทองไว้ประจำเลยแต่ป้าเพิ่งถอดไปเมื่อสองวันเอง
ครับ เนี่ยอุ้ยดูเขี้ยวเจ้าหมีมันสิฟังคุณป้าหน่อยนะคะ
ก็รีบติดตามให้หน่อยก็ยังกลัวกลัวอยู่
บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะต้องกลับมาอีกก็กลัว ก็กลัวอยู่
ก็ยังกลัวอยู่ ก็อยากเร่งให้จับได้เร็วๆ
ก็คือเคสนี้เคสนี้ จริงแล้วก็คือว่าได้น้องหมาช่วยไว้
ค่ะได้น้องหมาช่วยไว้ด้วย ถ้าไม่มีน้องหมาก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็น
เป็นไงบ้าง เออ ก็ได้หมาช่วยด้วย มันก็รีบเราก็กลัว
นี่ไงที่เขาบอกว่าเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกใช่ไหมคุณทัศนัย
อย่างน้อยไม่เปลืองค่าอาหาร
ช่วยดูแลได้ถึงแม้จะจับโจรไม่ได้นะแต่ก็ทำให้โจรมันเจ็บได้

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ลงพื้นที่นะตามหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกก่อน
ตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้ก็จริงแต่เชื่อว่าเร็วนี้
น่าจะสามารถจับตัวคนร้ายได้แน่นอนนะคะ